ตำรวจต้องจัดการนะคะอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
คราวนี้เป็นงานประจำปีที่หนองบัวลำพู ครับ
วัยรุ่นอีกแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเป็นแก๊งวัยรุ่นที่เขาเป็นนักฟุตบอลอาคาดามี่
ของสโมสรฟุตบอลชื่อดังครับเขาเหมือนกับว่าฝึกซ้อมกันเสร็จ
เขาก็มาเที่ยวงานประจำปี อยู่อยู่ไปเจอวัยรุ่นไม่แน่ใจว่าวัยรุ่นเจ้าถิ่นไหมอะไรยังไง
แต่มากันยี่สิบคนควงไม้เบสบอลมาด้วย แล้วตะลุมบอลรุมกันเลยค่ะ อ่า
เนี่ยค่ะมาทั้งกลุ่มรุมคนคนเดียว แล้วเนี่ยผู้บาดเจ็บที่เราทำลูกศรไว้เนี่ย อุ้ยตายแล้ว
เป็นน้องนักฟุตบอลเยาวชนอาคาเดมี่ของสโมสรชื่อดังน้องอายุแค่สิบห้าปี โอ้โห
น้องโดนรุมสักกระอักส่วนเพื่อนคือเอาจริงน้องมากับเพื่อนอีกสามคนนะคะ
แต่จังหวะนั้นมันชุลมุนอะเพื่อนก็ตกใจก็วิ่งหนีกันอะ
คนละทิศคนละทางน้องอาจจะหนีไม่ทันอ่า
โดนรุมซะยับเลยเหมือนกันนะคะคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รี
พระสองโพสต์เอาไว้ค่ะเขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามมีนาคม
พองานจบน้องก็มาเดินมานั่งเล่นอยู่ถ่ายรูปสวนสาธารณะตรงนี้
ใกล้กับงานนี่แหละค่ะอยู่อยู่กลุ่มวัยรุ่นประมาณสักยี่สิบคน
เดินตรงเข้ามาหาเลยควงไม้เบสบอลมาด้วยแล้วก็ไล่ทำร้ายน้องคนนี้
น้องอายุสิบห้าปีเพื่อนก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยบอกด้วยว่ากลุ่มคนก่อเหตุมีมีดด้วย
หนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยน้องค่ะชื่อว่านายปฏิพันธ์ชัยแสงหรือว่าปอนนะคะ
อายุสิบเก้าปีเขาบอกว่ากลุ่มที่ถูกทำร้ายเป็นรุ่นน้องเขาเอง
หอพักเดียวกันน้องอะโทรมาหาเขาบอกพี่พี่ช่วยผมด้วยพี่ปอนช่วยด้วย
ก็เลยรีบออกไปหาตอนไปถึงไม่เจอกลุ่มคนก่อเหตุแล้ว
แล้วคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยก็คือตัวของปอนนี่แหละ
เพราะไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนอกจากจะไปรุมทำร้ายเขาแล้วเนี่ย
ยังเอาคลิปพวกนั้นไปตัดต่อด้วยนะคะ ไปตัดต่อแล้วโพสต์ลงโซเชียลเองเลย คือดูแล้วแบบดูเก่ามากอะดูไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ ถูกต้องแล้วปรากฏว่าหนึ่ง ไปประกาศศักดาต่ออย่างเงี้ย
ผู้ก่อเหตุเอาคลิปจริงมาให้ปอน บอกว่าผมอะอยู่แก๊งนี้แหละที่ลุมน้องพี่อะ แต่ผมไม่ได้เข้าไปลุมด้วยนะ แล้วยังไง
เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะเอาไปลงอะลบภาพที่มีผมออกด้วย
นี่นี่อันนี้อันนี้เป็นกลุ่มนี้เขาไปโพสต์รวมตัวกันโพสต์ ที่ตัดต่ออ่า
นี่จะมีคนที่เขายืนถือเก้าอี้สีน้ำเงินอยู่แถวนี้นะใช่น่าจะเอาไว้ป้องกันตัว
แต่อันนี้คือพอรุมน้องนักฟุตบอลเสร็จ
หรือถ้าน้องกลุ่มนี้ถ้าเกิดไม่ใช่น้องนะมีคนเอาไปตัดต่ออะไรอีกทีนึงน้อง
น้องก็บอกมาได้นะฮะจะได้ชี้แจงกันนะครับ
อืมทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามปอนว่าเอาแล้วน้องไปแจ้งความกันหรือยัง

อนบอกว่าก็ไม่ได้ไปแจ้งเพราะว่าเจ็บไม่ได้มาก
แล้วก็กลัวกลัวกลุ่มคนก่อเหตุ
เพราะว่าดูประกาศศักดาขนาดนี้กลัวว่าจะเป็นพวกมีอิทธิพล
แล้วก็มีคนให้ข้อมูลมาด้วยว่ามีอีกหลายคนที่เคยถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
รุมทำร้ายอุ้ยแต่ถ้าขนาดนี้เราต้องแจ้งความแล้วล่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายิ่งบอกว่ามีคนบอกมาว่าเป็นกลุ่มอิทธิพลบ้าง
มีคนบอกมาว่าไปทำร้ายหลายคนแล้วเนี่ย

คือนอกจากจะได้จัดการคนที่ทำผิดแบบนี้แล้วเนี่ย

ก็ฝากตำรวจที่หนองบัวลำพูก็แล้วกันนะฮะ
เผื่อพี่ตำรวจจะไปดูให้นะครับทุกผู้ชมครับดู